สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศยามเช้ากลางกรุงครับ
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือบริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
เช้าวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายเลยทีเดียว
มีลมหนาวพัดมาเป็นระยะ
ส่วนการจราจรตอนนี้ก็ยังคงคล่องตัว
แต่ว่าอีกสักครู่หนึ่งรถคงจะหนาแน่นมากกว่านี้นะครับ
แต่ที่แน่ครับในค่ำคืนนี้พื้นที่ตรงนี้เอง
ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนจากทุกทั่วสารทิศนะครับ
เดินทางมาเก็บภาพความสวยงามของแสงไฟวันคริสต์มัส

แล้วก็ที่นี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ
สำหรับการถ่ายภาพความสวยงามของต้นคริสต์มัส
เทศกาลคริสต์มัสแบบนี้เนี่ยนะครับ
โดยปีนี้เขาเนรมิตพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตร
ให้คนได้ถ่ายภาพกันเต็มอิ่มเลยทีเดียว
จะสวยงามแค่ไหนไปชมกันครับ

จุดเด่นก็คือเป็นต้นคริสต์มาสสีขาวน้อยใหญ่

แล้วก็คาดไว้ด้วยริปปิ้นสีทองอย่างที่เห็นแบบนี้

ซึ่งกันและกันในการก้าวเข้าสู่ปีหน้าฟ้าใหม่
ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองครับ
และแน่นอนนะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ในช่วงหลัง สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเปิดไฟคริสต์มัสนะครับ
ที่นี่ก็จะสว่างสวัยไปด้วยไฟนับล้านดวงเลยทีเดียว
ท่ามกลางทุ่งดอกคาเนชั่นประดับด้วยไฟสีเหลืองทอง
แล้วก็มีอุโมงไฟสีทองส่องสว่างใจกลางมหานครเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากว่าจะกลายมาเป็นต้นคริสต์มัส
สวยงามอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ
ต้นคริสต์มัสนั้นเขามีประวัติความเป็นมายาวนาน
ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด เลยทีเดียวนะครับ
ในสมัยนั้นชาวคริสต์นิยมนำเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มัส
มาแสดงเป็นละครเพื่อที่จะถ่ายทอดความหมายของวันคริสต์มาส

โดยในยุคนั้นเขาก็เอาต้นสนมาตั้งไว้บนเวที
เพื่อที่จะใช้เป็นของประดับฉากครับ
เหตุผลที่เลือกต้นสนก็เพราะว่าต้นสนเป็นต้นไม้ที่มีความเขียวขจีในฤดูหนาว
และที่สำคัญหาง่ายด้วยนะครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็เรียกว่าต้นสนที่ใช้ในการประดับฉากวันคริสต์มัสว่าต้นคริสต์มัส
ดังนั้นต้นคริสต์มัสไม่ใช่สายพันธุ์ของต้นไม้อย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับในวัฒนธรรมของชาวคริสต์ก็ยังเชื่อว่าต้นคริสต์มาสเนี่ยนะครับหมายถึงต้นไม้ในสวงสวรรค์ครับ
ซึ่งเป็นต้นไม้ที่อดัมแล้วก็อีฟแอบเด็ดผลไม้มากินซึ่งเป็นการทำบาปนะครับ

ดังนั้นต้นคริสต์มาสเนี่ยนะครับจึงเปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจเกี่ยวกับเรื่องการละเมิดคำสอนของพระเจ้านั่นเองครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อนึกถึงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะครับต้องนึกถึงที่นี่ครับ
ฟินแลนด์ครับเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของซันตาคลอสครับ

อุณหภูมินั้นติดลบถึงหกองศาเซลเซียต
และที่สำคัญครับมีหิมะตกค่อนข้างหนัก

แต่ว่าที่เห็นในภาพแล้วครับสวยแน่นอนครับ
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ประดับประดา

ตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีการประดับประดา
แสงไฟแล้วก็มีการจัดกิจกรรมต่างครับ
สภาพอากาศที่ลอนดอนตอนนี้เนี่ยนะครับ

โอกาสเกิดฝนในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ

เป็นเลขตัวเดียวแล้วใครจะไปก็ต้องระวัง

ไปดูที่ฝั่งออสเตรเลียกันบ้างนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับที่ออสเตรเลียก็มี

แล้วก็สร้างสีสันตามพื้นที่ต่างครับ

เพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับที่ซิดนี่ครับ
มีโอกาสเกิดฝนในช่วงสุดสัปดาห์นี้
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับท้องฟ้าก็จะค่อยโปร่งครับ
อุณหภูมิสบายๆครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียต
ก็เท่ากับเมืองไทยของเรานี่แหละครับ

เขาก็มีการจัดกิจกรรมต่างเกิดขึ้นนะครับ
มีการจัดแสดงร้านค้าต่าง

ที่นิวยอร์กใครจะไปต้องระวังเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณลบสององศาเซลเซียต
ที่สำคัญครับมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่ด้วย

ใครที่รอลมหนาวมาแน่นอนนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้อุณหภูมินั้นจะลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าจะต่ำสุดในช่วงวันพุธกับวันพฤหัสบดีนะครับ
และแน่นอนนะครับเมื่อตอนบนมีอากาศหนาวเย็น

ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้

เพราะว่าฝนจะเพิ่มขึ้นทะเลนั้นคลื่นก็จะแรงด้วยนะครับ
ใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้นะครับ

และที่สำคัญครับขอให้มีความสุขสำหรับวันหยุดคริสต์มัสนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ

สวัสดีครับ